ไหลมันร้อนเหลือเกิน ร้อนแบบสี่สิบองศาค่ะดังนั้นตุ้มตุ้ม ร้อนจัดฮะ
ไปกระโดดน้ำ ต้องไปลงน้ำคลายร้อนค่ะ บรรยากาศที่แม่น้ำวัง ครับ
ดูสินักท่องเที่ยวชาวบ้านเองก็ไปกางร่มตั้งโต๊ะ
กลางแม่น้ำปูเสือกินข้าวกันบนหาดทรายคลายร้อนค่ะ
เพราะว่าที่ลำปางเนี่ยลำปางร้อนมาก
อุณหภูมิทะลุ สี่สิบ องศาติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้วอะ
คิดดูสิ เมื่อวานนี้นะ อุณหภูมิสูงสุดที่อำเภอเมืองลำปาง
ขนาดวัดตอนสี่โมงเย็นคุณผู้ชม สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ทีนี้ก็ต้องกระโดดน้ำคลายร้อนกัน
เจ้าหน้าที่เองเขาก็กำชับนะว่าผู้ปกครองเวลาพาลูกหลานมาเล่นน้ำเนี่ย

แล้วก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาขายอาหารเครื่องดื่ม

บรรยากาศก็เลยคึกคักสนุกสนานแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย เมื่อเช้ากรมอุตุนิยมวิทยา
ยังมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควัน

อากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิเนี่ยสูงสุดก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสเลยนะคะครับ